ส่วนพลเอกประยุทธ์นี่คือภาพเมื่อช่วงหนึ่งทุ่มที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายมนตรีไปเป็นประธานในพิธีสวดพระพุทธมนต์
เพื่อความเป็นสุริมงคลของประเทศ
แล้วก็เพื่อให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อย ที่วัด พระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือว่าวัดโพนะครับ
ก็ทำพิธีกันในอุโบสถนะฮะมีคณะรัฐมนตรีเข้าร่วมพิธีด้วย
ซึ่งมีสมเด็จพระมหารัชมงคลมุณีกรรมการมหาเถรสมาคมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
พร้อมด้วยพระเถรานุเถระร่วมเจริญพระพุทธมนต์นะครับ
นอกจากนี้ก็เปิดให้ประชาชนได้เข้าร่วมพิธีด้วย
ทุกคนก็พร้อมใจแต่งกายด้วยชุดสีขาวมาร่วมสวดเจริญพระพุทธมนต์อยู่รอบนอกพระอุโบสถ
สำหรับพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับบ้านเมืองให้เกิดความสงบเรียบร้อย
สามารถผ่านพ้นอุปสรรคและอันตรายทั้งปวงไปได้
โดยใช้บทเจริญพระพุทธมนตร์ที่ใช้ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์
เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ที่ใช้เป็นประจำทุกปีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่
ประยุกต์มาจากพิธีพรามกับพิธีทางพุทธศาสนา
เพื่อป้องกันภัยพิบัติแล้วก็อุปัธวันตรายทั้งหลายในประเทศครับ

ก็เรียบร้อยดีนะฮะวันนี้นะครับ เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาที่วัดโพนะครับ ก่อนเริ่มพิธีพลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็มาเดินตรวจสอบความเรียบร้อยของพระอุโบสถด้วยนะครับ
พลเอกประยุทธ์มาถึงนี่ก็มีการทักทายกับประชาชนด้วยนะฮะ
เสียงสวดมนต์ก็จะเสียงดังหน่อยแต่ว่าผู้สื่อข่าวรายงานว่า
ประชาชนที่มาร่วมสวดมนต์นี่ก็ตะโกนบอกให้นายกสู้นะครับ
ก่อนหน้านี้ทางโฆษกรัฐบาลบอกว่ารัฐบาลได้เชิญชวนประชาชนทั่วประเทศ
ให้ร่วมสวดพระพุทธมนต์กันอย่างพร้อมเพลียง
ตามวัดหรือว่าสถานที่ที่จัดพิธีใกล้บ้านทั่วประเทศนะครับ
เพื่อความเป็นสุริมงคลของประเทศแล้วก็ทำให้บ้านเมืองเกิดความสงบเรียบร้อย ค่ะ